ใจให้เราเชียร์บอลเหลือเกินค่ะแต่ว่าสภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรอุ้ยมาดูกันต่อไปนะคะไปที่ข้อมูลของดูไบกันก่อนเลยนะคะวันนี้เราเตะที่สนามซาบิลสเตเดียมนะคะอุณหภูมิพูดเลยว่าใกล้เคียงกับบ้านเราจริงๆอากาศอุณหภูมิวัดได้สามสิบหกองศาเซลเซียสนะคะแต่ความรู้สึกจะรู้สึกได้ถึงประมาณสามสิบแปดองศาเซลเซียสฟ้าใสไม่มีเมฆปกคลุมนะคะเรียกว่า clear sky
ที่ดูจากเว็บไซต์วินดี้นะคะเราจะเห็นเลยว่าพื้นที่สีแดงก่ำเนี่ยโอ้โห ก่ำจริงๆแดงก่ำจนผิวเราดำคล้ำก็เป็นไปได้นะคะส่วนฝนจะตกพื้นที่ไหนบ้างเอาดูกันจ้าพื้นที่ที่ตกหนักๆเห็นเลยนะคะว่าจะมีสีแดงๆสีชมพูปกคลุมเป็นหย่อมๆนั่นก็คือแถบจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดตากรวมถึงแถบอีสานตอนบนอย่างบึงกาฬสกลนครนครพนมกันด้วยแล้วยังมีบริ
แถบจังหวัดจันทบุรีและตราดนะคะส่วนพื้นที่อื่นๆแม่คลึ้มคลึ้มตกเล็กน้อยถึงปานกลางอย่างไรก็ตามอย่าได้ประมาทนะคะเพราะว่าฝนฟ้าคะนองช่วงนี้ยังคงเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์
ขณะเดียวกันคลื่นก็ยังคงสูง หนึ่งถึงสอง เมตรทั้งอ่าวไทยและอันดามันนะคะ
ไปดูความสวยงามตามธรรมชาติกันหน่อยค่ะช่วงนี้สัตว์ได้ฟื้นตัวตามธรรมชาติมากมายหลายพื้นที่นะคะ
ถึงเจ็ดสิบสามฟองค่ะ ไปดูอีกหนึ่งความสวยงามและความน่ารักของปู
เสฉวนกันบ้าง ออกมาเดินเล่นบริเวณชายหาดเขาปีหลายที่อำเภอตะกั่วทุ่ง
จังหวัดพังงาเมื่อก่อนนี้ทุกทุกเย็นจะมีนักท่องเที่ยวมารอชมวิว
พระอาทิตย์ตกสวยแบบนี้แต่ว่าช่วงโควิดระบาดก็มีแค่ชาวบ้าน
แหละค่ะที่แวะเวียนมาเราก็เลยได้มีโอกาสเห็นภาพปูเสฉวน
ออกมาเดินเล่นอย่างอิสระและสบายใจแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาให้
ธรรมชาติได้ฟื้นฟูแล้วค่ะตัวเราเองก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพ
เสริมภูมิคุ้มกันไปฉีดวัคซีนกันด้วยนะคะส่วนดิฉันค่ำคืนนี้นะคะ
หวังว่าวันนี้เราจะมีลุ้นนะคะให้กับทีมบอลไทยของเราได้ไปบอลโลกนะคะ
ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะถูกเตะแล้วค่ะคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ